กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะ

แล้วก็คนวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะฮะ

ปู่มุณีเนี่ยคือเขามีการโพสต์เฟซบุ๊ค

คือพยายามบอกว่ามันมีผู้หญิงใส่ชุดบิกินี่
มานัวเนียนัวเนียแล้วเขาบอกว่าอ๋อต่อให้ถอดเสื้อผ้า
เขาฝึกจิตมาดีเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปนี้แหละ
เดี๋ยวดูกันก่อนนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ

ที่ตอนนี้เนี่ยคนในโลกออนไลน์เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะ

คือขออนุญาตจริงต้องเบอร์ภาพเพราะว่ามันไม่เหมาะสมค่ะ
โดยเฉพาะน้องที่ดูข่าวนี้อยู่นะ
พ่อแม่ผู้ปกครองช่วยช่วย บอกด้วยนะ คะ ไปไปไปไป

ต่อให้มากกว่านี้ให้แก้ผ้าต่อหน้าเนี่ยก็ตะบะไม่แตก

เสียงที่วิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ยเขาแคร์อย่างเดียวคือครอบครัวทานโทษ

คนที่เขาดูคุณไปเนี่ยถูกไหม

คลิปที่เขาใช้ชื่อว่าปู่มหาหมุณี

เป็นร่างทรงชื่อดังในโลกออนไลน์ผมขาวแบบนี้นะคะ
จริงแล้วคลิปนี้ถูกแชร์ในเพจของเขาก่อน
ชื่อว่าลุงโทนี่บุหรี่ทำเอง
โทนี่ก็คือคนที่เจ้าหน้าที่ต้องการตัวอยู่ตอนนี้
เพราะว่าไปทำผิดก็คือไปลักลอบทำบุรี
แล้วก็เนี่ยค่ะคลิปนี้ถูกแชร์โดยเพจตามล่าความจริงนะคะ
ทั้งคู่ไลฟ์สดคุณผู้ชมความยาวก็สักประมาณสิบนาที
เนื้อหาก็อย่างที่เราบอกไปแล้วค่ะไม่มีอะไรมากหรอก
นอกจากมีผู้หญิงโชว์ เต้นบิกินี่ แบบนี้แล้วเนี่ยนะ คะ ไป ไปไปไป
มีการชักชวนลงทุนผ่านเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งด้วย
บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าหากลงทุนแล้ว

ได้เงินคืนกลับมากกว่าเท่าตัว
เช่น ฝากหมื่นได้คืนหลักแสน เอาสิ เอากับเขาสิ
แล้วก็เนี่ยมีผู้หญิงเต้นยั่วยวนด้วยนะคะนั่งคล่อมกันด้วย
แล้วกลางคลิปเนี่ยไอ้ปู่มุณีเนี่ยเสื้อด้วยนะคะ
หลังจากที่คน ที่ เข้าไปแสดงความ คิดเห็น เนี่ยก็ แน่นอน นะว่าไม่เห็นด้วย แล้ว กูบอก เลยนะ กูได้มา สองแสนห้าจากร้านแห่งนี้
กับพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ซึ่งเจ้าตัวอ้างบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
ศิลป์ต่างนานา และหลังจากที่คลิปนี้ปรากฏออกไปเออ อะไรนะ
คนไปชมกันเยอะแล้วไปด่ากันเยอะเอาพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ก็ได้นะ
ที่สุดแล้วเจ้าตัวออกมาโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงบอกว่า
การไลฟ์ดังกล่าวเป็นแค่การแสดงเท่านั้น
ยืนยันว่าตัวเขาเองไม่ตะบะแตกและไม่คิดว่าจะล่วงเกินใด
กับสาวที่สวมใส่ชุดบิกินี่แม้แต่น้อย โดยปู่มุนีย้ำบอกว่า
ฝึกจิตมาดีต่อให้ผู้หญิงถอดเสื้อผ้าตรงหน้าก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
การแสดงดังกล่าวก็ไม่ใช่เป็นการทำผิดกฎหมายแต่อย่างใด
และที่สำคัญเขาบอกว่า มีใครจ้างเขาไง เขาก็ต้องทำไง
เขาก็ต้องทำเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวไง
และการทำลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยนะคะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาชมกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ไปนะครับรับงานอีเวนต์นะครับรับงานอีเวนต์ นะครับแหมนะครับ
เห็นสาวๆหน่อยนะครับอืมทำเป็นนะครับเอ่ออะไรนะจะกามเลยอะไรแบบนั้น
ไม่ใช่นะครับเนี่ยทำให้ดูนะครับว่านะครับต่อให้มึงนอนแก้ผ้า
ถ้านะครับอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีอารมณ์ร่วมก็ไม่มีประโยชน์อะไรฮะ
เขาถึงบอกไงครับตบมือข้างเดียวมันคงไม่ดัง

แล้วมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะทานโทษจริงที่ต้องพูดแบบนี้เออช่วยแคร์ด้วยช่วยแคร์สังคมด้วยแล้วเมื่อกี้ร้องเพลงตบมือข้างเดียวคง